มาเมาส์มอยชายหนุ่มรูปบางงามกันบ้างดีกว่านะคะ

คือก่อนหน้านี้งานชุกงานชูมเหลือเกินนะคะ

แซ่บจะมีมาให้ดูอีกไหมคะแบบจูดดูดดื่มไหมคะ
ต้องรอดูดีกว่าผมว่าเดี๋ยวก็คงมีมาเรื่อยแหละ
แต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนหรือว่าเล่นคู่กับใครต้องรอดูดีกว่า
แต่นั้นผมไม่ได้โหยหาความจูบอะไรขนาดนั้นนะ

ใช่ครับไม่ได้ขนาดนั้นนะก็แค่ทำตามตัวละคร ใช่ครับทำตามตัวละครนะทำตาม ทำตามใจเรียกร้อง
ก็ต้องติดตามกันต่อไปผลงานเขาก็มีให้เรื่อยแหละ